มาดูเรื่องของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูลกันหน่อยนะคะ
เคยพูดคุยกันไปแล้วในขีดเส้นใต้เมืองไทยนี่แหละ
กับพระราชบัญญัติในเรื่องของการควบคุมการทำงานของปปช.
อย่างที่บอกว่าพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ย
ช่วยได้จริงไหมจะทำให้การเมืองในอนาคตสุจริตโปร่งใสจริงหรือเปล่า

ขอบคุณครับ คุณมิ้นครับคุณก๊อฟครับ

เรื่องของกฎหมายรัฐธรรมนูล
เรื่องกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูล
มีคนบอกว่าน่าเบื่อ
ติดตามแล้วก็ไม่เข้าใจว่ามันอะไรเป็นอะไร
แต่ว่ารายการนี้พยายามจะเอามาทำความเข้าใจ

เมื่อเราจะเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตยเรื่องการเลือกตั้ง
พรบประกอบรัฐมนูล
หลายฉบับที่ต้องติดตาม
อย่างวันนี้ พรบเรื่อง เกี่ยวกับปปช.

เขากำลังอยู่ในชั้นกรรมธิการวิสามัน
แปลว่าเมื่อผ่านหลักการวาระหนึ่งแล้วเนี่ย
เข้าสู่ก่อนจะนำมาวาระสองวาระสาม
ก็ให้คณะกรรมธิการไปดู
จะไปปรับไปเปลี่ยนอะไรตรงไหนยังไง
ในพรบปปชฉบับใหม่เนี่ย
มีข่าวที่เป็นข่าวมุมบวกข่าวดีก็คือว่า

คดีที่เกี่ยวข้องกับการทุจริต
จะเห็นผลกันเร็วขึ้น
แต่ก่อนเนี่ยเมื่อร้องไปที่ปปช.
จะอยู่กับปปชเนี่ยยาวนานนะครับ
หลายปีเลยสี่ปีห้าปี
กว่าจะส่งฟ้องศาลไปอยู่กับอายการ แล้วกว่าสารจะตัด
สิน หลายคดีเนี่ย สิบปีกว่า ฉะนั้น ไอ้ที่ติดคุกกันเร็วๆเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเรื่องที่ก่อขึ้นทำขึ้น
เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วทั้งนั้น

ฉะนั้นในพรบฉบับใหม่

เขากำหนดกรอบเวลา

การไต่สวนคดีทุจริตทุกคดี

ให้ขยายเวลาไต่สวนได้

นี่เห็นไหมฮะ

ถ้าจะขยายต้องไม่เกินสองปี

เพราะแต่ก่อนในชั้นไต่สวนเนี่ย

จากชั้นไต่สวนไปชั้นอนุกรรมการ

พิจารณาเสร็จแล้วว่ายังไง
ก็ส่งปปชชุดใหญ่

พอหลุดจากคณะกรรมการไต่สวน

ลัดขั้นตอนไม่ต้องมี

ลุงรังเสียเวลาไปชุดใหญ่เลย

เพราะว่ารัฐมนูลกฎหมายลูก

เมื่อปปชเร่งทำ
ไปอยู่ในชั้นพนักงานสอบสวน

เห็นควรส่งฟ้องก็ส่งฟ้องศาล

ว่าจะส่งฟ้องหรือไม่ส่งฟ้อง
ฉะนั้นถ้าเป็นไปตามนี้

จะเร็วแล้วจะทันใจแล้ว
ใครทำทุจริตคิดมิชอบ
โกงเงินโกงราชการโกงหลวง

กว่าจะเห็นผลกว่าจะตัดสินใจ
กว่าจะส่งฟ้องกว่าสารจะตัดสิน
ฉะนั้นนี่คือข้อดีของ
กฎหมายปปชฉบับใหม่

แต่นี่ในมุมที่ในมุมที่เขามีความเป็นห่วงก็มี
มาตราหนึ่งก็คือมาตราหนึ่งเจ็ด
มาตรานี้อยู่ในบทเฉพาะการ
แปลว่าบทเฉพาะการเนี่ยเขียนไว้ให้ปฏิบัติชั่วคราว

คณะกรรมการปปชชุดปัจจุบันเนี่ย
ใครที่มีคุณสมบัติครบถ้วน

ใครที่มีคุณสมบัติไม่ตรงกับรัฐมนูลใหม่
อันนี้ เขาบอกว่า ต้องต้องพ้นหน้าที่ ต้องพ้นหน้าที่
แล้วสัญหา คนมาทำหน้าที่ปปช ใหม่
พร้อมกับคนที่มีคุณสมบัติครบ
ทีนี้พอไปไล่เลียงเช็คกันดู
ผมเคยเอามาเล่าให้ฟังว่า
พอไล่เลียงเช็คกันดูปรากฏว่า
ในบรรดากรรมการปปชเก้าคน
คนครับคุณสมบัติไม่ครบกับรัฐมนูลฉบับใหม่

ดำรงตำแหน่งทางการเมืองกับดำรงตำแหน่ง
กรรมการอิสระองค์กรอื่นมาก่อน
ก็คือคุณอาคมวิทยาพิทักษ์

พลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจ
นี่ต้องพ้นต้องพ้นตำแหน่ง

ขาดคุณสมบัติตามรัฐมนูลฉบับใหม่
คือมีคุณสมบัติครบตามรัฐมนูลฉบับเก่า
แต่ว่ามาขาดรัฐมนูลฉบับใหม่
แปลว่ารัฐมนุนฉบับใหม่เนี่ยเข้มขึ้น
คือดำรงในตำแหน่งสำคัญไม่ถึงห้าปี
อันนี้ห้าคนห้าบวกสองเป็นเจ็ด

จะเหลืออยู่สองคนเท่านั้นนะครับ
ที่จะเป็นปปชไปจนครบวาระได้

แต่ว่าในชั้นของการปรับ
ในชั้นของกรรมธิการวิสามันเนี่ย

ก็ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องร้อน
ขอเอาคอลัมป์แม่ลูกจันทร์มา

แม่ลูกจันทร์ในไทยรัฐเนี่ย

มีข่าวลือกันแซ่ดว่ามีใบสั่ง
จากผู้ใหญ่ให้ใช้เสียงข้างมากของคณะกรรมธิการวิสามัน
ให้แก้ไขเนื้อหามาตรา หนึ่งเจ็ด
เพื่อให้ประธานปปชและกรรมการปปชทั้งเจ็ดคน

ให้ดำรงตำแหน่งต่อไปจนครบเทอม
โดยอ้างเหตุผลเพื่อให้คณะกรรมการปปชชุดปัจจุบัน
เร่งสอบสวนคดีทุจริตที่ค้างสต๊อกอยู่ให้เสร็จโดยเร็ว

ฟันทงว่าถ้ามีใบสั่งจากผู้ใหญ่อย่างที่เป็นข่าวลือ

จะมีการแก้ไขบทเฉพาะการมาตรานี้แน่นอน

แล้วเขาบอกว่าที่โจ๋งครึ่มไปหน่อยก็คือการที่พลตำรวจเอกวัชรพล
ประธานปปชและนางสาวสุภากรรมการปปช.
คนนี้ถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย
แต่ไปนั่งอยู่ในกรรมธิการพิจารณาร่างพรบปปชฉบับนี้ครับ
ก็เท่ากับว่า พลตำรวจเอกวัชรพลและคุณสุภาเอื้อให้ประโยชน์ให้ตัวเอง
จริงอยู่ พลตำรวจวัชรพลบอกว่า ถ้าถึง จะถึงวาระที่จะต้องพิจารณาเรื่องนี้
ท่านจะเดินออกจากห้องจะไม่ร่วมพิจารณาด้วย
แต่เรื่องนี้ก็ไม่พ้นคนนินทา
แล้วจะถูกกังขาว่าไปเป็นกรรมธิการแล้วแก้ประโยชน์เพื่อตัวเอง

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องพรบเลือกตั้งสอสอ
พรบเลือกตั้งสอสอเนี่ย ของเก่า
อันนี้ทราบแล้วใช่ไหมครับว่าพักการเมืองไหนจับฉลากได้เบอร์ไหน
ทั่วประเทศที่เป็นผู้สมัครของพักนั้นใช้เบอร์เดียวกัน

แต่ว่าในพรบฉบับใหม่ ทุกเขตต้องจับฉลากกันใหม่

มันยุ่งตรงที่ว่าตอนพิมพ์บัตรเลือกตั้ง
นี่ดูข้อมูลนะว่าจะยุ่งยังไง

ถ้าเป็นอย่างนี้เมื่อสอสอพักเดียวกันใช้หมายเลขไม่เหมือนกันเนี่ย
ชาวบ้านจะจับสับสนเพราะจำเบอร์ผู้สมัครที่ต้องการเลือกไม่ได้
อันนั้นไม่เท่าไหร่เป็นเรื่องของชาวบ้านเขาไปจำเอา
การพิมพ์บัตรเลือกตั้งจะยุ่งมากขึ้นและแพงขึ้น
แล้วยิ่งกว่านั้น การที่สสเขตระบบเดียวกันมีหมายเลขแตกต่างกัน
ยังทำให้การรวมคะแนนการเลือกตั้งสสเขตมีโอกาส ผิดพลาดง่ายขึ้น
แล้วต้องใช้เวลาตรวจสอบ ก่อนประกาศผลเลือกตั้งยาวขึ้น
สรุปว่า พรบเลือกตั้งสสฉบับใหม่ ทำให้เรื่องสั้นกลายเป็นเรื่องยาว
ทำเรื่องง่ายให้กลายเป็นเรื่องยาก
นี่แหละครับ แล้วกกตสมชัยท่านยังบอกว่า
พรบเลือกตั้งสสฉบับใหม่กำหนดให้หน่วยเลือกตั้ง
ต้องรับรองรับผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งจำนวนมากขึ้น
คือแต่ก่อนเนี่ย หนึ่งหน่วยเนี่ยจะรองรับผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งหกร้อยคน
อย่างมากก็ไม่เกินแปดร้อย แต่ว่าพรบเลือกตั้งสสฉบับใหม่
ไปเพิ่มสัดส่วนผู้ใช้สิทธิ์ หนึ่งพัน คนต่อหนึ่งหน่วยเลือกตั้ง
แล้วจะเป็นยังไงมันก็จะทำให้หน่วยเลือกตั้งทั่วประเทศ
ซึ่งเคยมี เก้าหมื่นห้าพัน หน่วยจะเหลือเพียง หกพัน หน่วยเลือกตั้ง
ประชาชนก็ต้องเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งไกลขึ้นสิครับ
แต่ก่อนเนี่ยกระจายมากอยู่ใกล้บ้าน ต่อไปนี้ ต้องเดินทางไปไกลขึ้น
ต้องเข้าคิวต่อแถว เพื่อเลือกตั้งมากขึ้น
เรียกง่ายก็คือชาวบ้านก็ไม่สะดวก
เหมือนกับที่เคยมีตั้ง เก้าหมื่น กว่าหน่วย เห็นไหมล่ะครับ
อันนี้เป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะอยู่ดีๆทำไมกรรมการร่าง
ไปทำพรบฉบับใหม่ให้มันยุ่งยากมากขึ้น
อันนี้ก็ไม่รู้ล่ะ รู้แต่ว่าจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เลือกตั้งเมื่อไหร่คอยดูเถอะ
จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไมกรรมการร่างรัฐมนูล
ทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก
ถึงแม้คุณมีชัยจะพยายามอธิบายแล้วอธิบายอีก
แต่ว่าสิ่งที่อาจารย์สมชัยออกมาบอกเมื่อสักครู่เนี่ย
ผมว่าเรื่องนี้หนีไม่พ้นหรอกครับวุ่นวายแน่นอนครับคุณมินครับคุณก๊อฟครับ
ก็ต้องรอดูเพราะเรื่องพระราชบัญญัติประกอบเนี่ยหลายฉบับแล้วเหมือนกันนะคะ
ที่คุยกันไม่จบไม่สิ้นแล้วก็ยังแบบหาข้อสรุปไม่ได้สักที
ใช่ครับคือพยายามบอกชาวบ้านว่าเรื่องการเมืองเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องน่าเบื่อ
แต่สนใจหน่อยเพราะว่าเราหนีไม่พ้น เราก็มีหน้าที่เอาเรื่องมาทำความเข้าใจครับ มันใกล้ ตัว ใช่ค่ะ
ขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะคะก็ติดตามติดตาม ขีดเส้นใต้เมืองไทยแบบนี้
คุณสุภาพก็จะเอาเรื่องราวการเมืองมาวิเคราะห์มาย่อยให้ฟังกันง่ายจะได้เข้าใจ
เพราะว่าเราทุกคนต้องเข้าใจถ่องแท้ก่อนเพื่อที่จะได้สามารถมีส่วนร่วมได้อย่างมีประสิทธิภาพ